วันนี้กลุ่มผู้ชุมนุมเขามีการทำกิจกรรมกันนะคะเขาไปรวมกลุ่มกันที่อนุสวรีประชาธิปไตยค่ะ
ก็เป็นการจัดกิจกรรมประท้วงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นะก็เริ่มจากที่นั่นก่อน ครับ
ก่อนที่จะเดินเท้าไปที่อนุสวรีชัยสมรภูมินะคะเป็นการเคลื่อนขบวนด้วยมอเตอร์ไซค
แล้วก็มีการบีบแตรด้วยเขาก็มีการปราศัยสลับกันชั่วโมงนึง
แล้วก็สุดท้ายมีกิจกรรมเหมือนกับว่าเรียกร้องให้ปล่อยผู้ชุมนุมที่ถูกคุมขังอยู่
มีบางกลุ่มบางคนที่เขาชักชวนบอกว่าไปต่อตรงแถวใต้ทางด่วนดินแดน
จุดที่เคยชุมนุมกันแบบโอ้โหหลายวันต่อเนื่องติดกัน
ถูกต้องเนี่ยชักชวนกันมาช่วงหลังหกโมงที่เขายกเลิกกิจกรรมหลักกันไปแล้วอะค่ะ

ซึ่งจริงตำรวจเนี่ยเขาก็มีการสแตนบายกันอยู่แล้วล่ะเตรียมความพร้อม
เริ่มมีการคว่างปลาขวดก้อนหินแก้วเกอร์อะไร

เจ้าหน้าที่ก็ตั้งหน้ากระดานเตรียมพร้อมมีการเอารถจีโน่ออกมา
แล้วก็มีการเตรียมเพื่อกระชับพื้นที่เรื่อยจนสุดท้าย
กลุ่มผู้ชุมนุมตรงนั้นก็ถอยร่นไปที่อนุสาวรีชัยสมรภูมิก่อนที่เนี่ยสองทุ่ม
เห็นบอกว่าตอนนี้เคลียร์สถานการณ์ได้เรียบร้อยแล้ว